ไปเรื่องของภาคอีสานก็ให้กำลังใจมานะครับ

แต่งกรลำนะครับให้กำลังใจทีมหมูป่าคาเดมี่แม่สาย
แล้วก็บอกว่าให้แคล้วคลาดปลอดภัย
พร้อมทั้งขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ช่วยเหลือทุกฝ่ายนะครับ
ที่กำลังจะประสบความสำเร็จ

และที่สำคัญที่สุดครับกลุ่มต่างนะครับให้กำลังใจ
และที่เห็นแบบน่ารักนะครับ
น้องนะครับน้องนักเรียนซ้อมหมอรำซิ่งตอนนี้นะครับ

ว่าอยากดูแล้วก็ที่สำคัญที่สุดครับ
ราชินีหมอลำซิ่งแต่งกรลำเป็นภาษาอีสาน

และมาบัดนี้ทุกหน่วยงานทุกระดับสั้น
ภาคส่วนก็ตามติดร่วมจิตใจแบ่งปันแบบกัลยาณมิตร
ห่วมประสานงานรวม และทุกความใจ
ข้าวนี้ คือคุณงามความดี คุณูปการอันยิ่ง ใหญ่
ข่าวทราบไป ถึงชาวต่างประเทศพร้อมได้โหมตุม
มาซอยกัน เช่นประเทศสหรัฐนั้นก็ส่งนักซอกคนเบอร์หนึ่ง
มารวมใจ ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ทุกหน่วยงานหุ่มร่วมกันในงานนี้
จังมีผลสำเร็จได้ในการทำหนองานใหญ่ โอ้ย ครับ

เพราะว่าเสียงเพลงอันไพร้อแบบนี้นะครับ
เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการแต่งกรลำ
ในแบบฉบับวัฒนธรรมและการละเล่นพื้นเมืองของชาวอีสาน
ซึ่งผู้ประพันธ์ก็คือนางราตรีศรีวิลัยบงสิทธิพร
นายกสมาคมหมอลำจังหวัดขอนแก่นบ้านผมนี่แหละครับผม
ที่ต้องการส่งกำลังใจให้กับเด็กและโค้ดทั้งสิบสามคน
ทั้งยังหวังว่ากรลำที่แต่งขึ้นนี้
จะส่งความห่วงใยไปถึงคนในจังหวัดเชียงราย
ให้ก้าวผ่านเหตุการณ์นี้ไปด้วยกันนะครับ
พร้อมกันนี้ยังซักซ้อมให้นักเรียนร่วมร้องเพลงนี้
เพื่อเตรียมไปต้อนรับหมูป่าออกมาจากถ้ำหลวงด้วยครับผม
เช่นเดียวกับนางสุวรรณบัวนาคศิลปินหมอลำกร
ประธานชมรมหมอลำอีสานหลานยาโมนะครับ
ก็เป็นตัวแทนชาวตำบลคลองเมืองอำเภอจักราชล่ะครับ
จังหวัดนครราชศรีมาแต่งบทเพลงร่องหมอรำกร
สร้างความขอบคุณให้คนไทยทุกฝ่ายทั้งภาครัฐและเอกชน
รวมถึงชาวต่างชาติที่ร่วมกันทำงานทุ่มเทเสียสละและอดทน
ในที่สุดก็ค้นพบทีมหมูป่าคาเดมี่แม่สายทั้ง สิบสาม คน
ที่ติดอยู่ภายในถ้ำหลวงฟังกันหน่อยนะครับ
แม่ลองฟังดูนะครับ
ขอบคุณเด้อเทวา และทุกหน่วยงา
แต่เขาควงในทำได้ซอยกัน มีใจ
เลื่อนลอนคนในโลกกะดีใจ
ลูกหลานได้ขึ้นมา ได้ขึ้นมา สู่ หัวอก
สามารดาเจ้า สุขไม่
ก็บอกอีกด้วยบอกว่าความร่วมมือของทุกฝ่ายครั้งนี้
ถือว่าเป็นความร่วมมือครั้งสำคัญของคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ
เวลาที่บ้านเรามีเหตุวิกฤตอะไรเนี่ยแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายจริง
แล้วก็ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักคุ้มครองทีมหมูป่า
ทั้ง สิบสาม ชีวิตให้อยู่รอดปลอดภัยด้วยนะคะ ครับ